คุณผู้ชมคะหนุ่มเมืองสุรินเตรียมที่จะมีการเกี่ยวข้าว
ซึ่งเป็นข้าวหอมมะลิสิบตันนะคะ
นำไปบริจาคที่โรงทานบริเวณท้องสนามหลวง

แล้วก็แจกจ่ายให้กับประชาชนที่เดินทางไปสักการะพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้า
นายสารวุฒิอินแพงอายุ สามสิบแปด ปี
ชาวบ้านตาอองอำเภอเมืองสุรินทร์เตรียมเก็บเกี่ยวข้าวหอมมะลิอินทรีย์พันกข
ที่ปลูกไว้จำนวน สิบหก ไร่ เป็นนาหวานและนาดำ
ไปบริจาคให้กับโรงทานที่ท้องสนามหลวงกรุงเทพ
คาดว่าจะได้ข้าวเปลือกหอมมะลิ แปดถึงสิบ ตันนะคะ
โดยแปลงนาของนายสารวุฒิขณะนี้
ต้นข้าวกำลังออกรวงสุกอร่ามทั่วทั้งแปลง

ว่าจะเก็บเกี่ยวได้วันอาทิตย์ที่จะถึงนี้ล่ะค่ะ
นายสารวุฒิบอกว่าได้ปลูกข้าวแบบเกษตรอินทรีย์

พึ่งพาสารเคมีให้น้อยที่สุด

เริ่มต้นจากการไถกลบฟางข้าวหลังเก็บเกี่ยว

แล้วก็ทิ้ง ไว้ จนถึงเวลา ทำนาก็ ไถปลูก ข้าว ไร่หนึ่ง อย่างต่ำสี่ เอ้ย สิบตัน
มีทั้งส่วนที่ปลูกแบบหวานและปลูกแบบดำนา
โดยตั้งใจนำข้าวที่ปลูกด้วยน้ำพักน้ำแรง
ไปบริจาคถวายเป็นพระราชกุศล

ให้ประชาชนที่เดินทางไปถวายสักการะพระบรมศพ
ได้กินข้าวหอมมะลิของจังหวัดสุรินทร์
ที่ขึ้นชื่อว่าอร่อยที่สุดในโลกค่ะ